เอามาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ เรื่องของแฟนเก่า ครับ
นี่คือชายหญิงคู่นี้เขาคบกันแล้วก็เพิ่งเลิกลากันไป
นี่ขณะมีลูกด้วยกันนะ ฝ่ายชายเอาลูกชายสี่ขวบมาด้วยเลย ครับ
ตั้งใจจะง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่คืนดี
ฝ่ายชายเอาน้ำกรดสาดค่ะโอ้โหแล้วน้ำกรดมันกระเด็นโดนลูกชายด้วย
หลังจากนั้นฝ่ายชายหนีเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ดอนเมือง
ฝ่ายชายหนีไปโคราชท้ายที่สุดฝ่ายชายยอมมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูกล้องวงจรปิดตอนที่ฝ่ายหญิงโดนสาดน้ำกรดแล้วแสบนะ
วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือในร้านเสริมสวยที่เธอทำงานค่ะ ครับ

เฉพาะ ยูทูบ มิวสิกพรีเมียมเท่านั้น ที่เลือกเพลงได้ แต่คุณอาจชอบสถานีนี้ เฮ้ย ไปเร็วเร็วไปไปล้างน้ำไปล้างน้ำ มามาเร็วเร็วเร็ว อะไรล่ะครับ โอ้ย โอ้ย

อะไรอะ คุณเอาน้ำกรด

ตามองไม่เห็นข้างหนึ่งก็เลยสะดุดล้มแบบนี้ก็ต้องเอาน้ำมาล้างนะ
ใช่ ค่ะ เหตุการณ์ ระทึกเกิดขึ้นในร้านเสริมสวยนะฮะ
แต่ที่ระทึกกว่าคือหน้าร้านที่สามีของเธอเอาน้ำกรดมาสาด
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่หน้าร้านเนี่ยนะ
เธอน่ะคือพอหลังจากโดนสามีเอาน้ำกรดสาดวิ่งเข้ามาที่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอ

ผู้หญิงคนที่ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวมายค่ะอายุยี่สิบห้าปี
แล้วเธอทำงานอยู่ที่ร้านเสริมสวยร้านนี้นั่นแหละ
มาขอความช่วยเหลือจากนายจ้างเป็นผู้ชายสองคนนะ
คนนึงก็ช่วยแบบราดน้ำอีกคนนึงต้องช่วยปิดร้าน
เพราะว่ากลัวอดีตสามีหรือว่าในดินวัยสามสิบปีเนี่ยจะตามเข้ามาอีกนะคะ
แล้วในดินเนี่ยนะอุ้มลูกชายวัยสี่ขวบมา
มาหามายเพื่อที่จะขอคืนดี
แต่พอไม้ไม่คืนดีด้วยดินเอาน้ำกรดสาด
เห็นเฟรมขวามือนั่นไหมอันนั้นคือผมของมายด้านหลังอะคุณ
แล้วตรงต้นคอคือเธอศักดิ์ด้วยนะ
แล้วพอโดนน้ำกดผิวที่โดนแบบผิวที่เป็นรอยสักแล้วโดนน้ำกดอะ
ลอกไปหมดเลยเสื้อผ้ายังขาดเลย
แล้วผมที่เธอยังหลุดออกมาเลย
ใช่ค่ะหลุดเป็นกระจุกแบบนี้
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูก่อนหน้านี้
ดินเคยมาที่ร้านเสริมสวยนี้แล้ว
แล้วดินมาเพื่อที่จะขอคืนดีกับมาย
ค่ะมันยังมีภาพอยู่เลยในกล้องวงจรปิด
เมื่อวันที่สี่กันยาที่ผ่านมาเนี่ย

ก็ต้องเอาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาลก่อน

ทีนี้ก็เลยมาก่อเหตุรอบนี้อีก

ห่างจากร้านเสริมสวยสักสามร้อยห้าสิบเมตร
ไปเก็บข้าวของแล้วขอตังค์จากนายจ้างพันหนึ่ง
หนีไปที่ โคราช ไปหาพ่อกับแม่ค่ะ ครับ
บอกกับตำรวจนั่นแหละว่าวันนั้นน่ะ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาไปดักรออดีตเมียจะเอาน้ำกรดสาดเพราะว่าโกรธอะ
ตเมียผมนอกใจดินเขาเล่าเป็นฉากเลยนะคุณผู้ชม
ว่าผมอยู่กินกับเมียคนนี้

เมียมีลูกติดมาเป็นผู้หญิงห้าขวบ
แล้วพอมาใช้ชีวิตอยู่กับผมมีลูกด้วยกันอีกสามคน
คนโตที่อุ้มไปด้วยแล้วก็โดนน้ำกรดด้วย

หลังจากนั้นก็มีลูกสาววัยสามขวบแล้วก็ลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ทีนี้ดินบอกว่าหลังจากนั้นน่ะนะ
เมียผมนอกใจไปท้องกับผู้ชายคนอื่น
เป็นลูกคนที่ห้าของเขาแล้ว
ซึ่งนี่เขาเพิ่งคลอดมาอายุได้สองเดือนเองมั้ง
ดินบอกว่าดินไม่เอาแล้วไม่รับเลี้ยงลูกคนที่ห้าหรอก
แล้วหลังจากที่มายคลอดมาแล้ว

ดินน่ะนะส่งตังค์ให้มายเดือนละเจ็ดพันเดือนละเจ็ดพัน
ปรากฏว่ามายไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่

ดินบอกว่าผมอยากจะง้อให้เขากลับมามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ลูกตั้งสามคนกะพาลูกชายสี่ขวบไปด้วย
คิดว่าจะเห็นใจไงจะกลับมาคืนดี
เปล่าเลยแล้วก่อนจะไปก่อเหตุนะ
ดินไปสั่งน้ำกดจากร้านค้าออนไลน์
ตั้งใจว่าถ้าเกิดมายไม่คืนดี

เขาบอกเอาน้องมาส่ง
น้องมาส่งไว้ให้แม่เลี้ยง
นอนนอนคืนนึงก็คิดกันนั่นแหละ
ก็เลยพากันมามอบตัว
คนนั้นก็ไปกับพ่อแสดงว่าอยู่กับพ่อ

ทีแรกก็เรียนหนังสืออยู่ที่นี่

ไปได้ สามสี่วันเนอะ

เขาว่าเขานอกใจเขาก็มีชู้ตอนตอนเนี้ยตอนตอนที่ผมอยู่เนี่ย

ก่อนอยู่ด้วยกันนี่ก็มาอยู่มาหาผมอยู่นะพี่

ไปแอบอยู่กับผัวผัวใหม่ไปอยู่ด้วยกันไปได้กัน

กลัวแล้วก็ดีกว่าเราไปห่วงหาไป
ไปคิดจะได้เขากลับมาผม

เหมือนเขาไม่มีใจให้เราแล้วใช่ไหม

แต่เขาไม่มีใจให้เราแต่เราต้องไม่ทำแบบนี้นะ
เสียงที่ให้ฟังก่อนหน้าดินเนี่ยนะคือแม่ของดินที่ดูแลหลานสี่คน
แล้วแม่ยังบอกเลยดินมาเอาลูกชายสี่ขวบไปก็จะไปง้อขอคืนดี
ทีนี้ตำรวจที่สนดอนเมืองเนี่ยนะไปรับตัวในดิน
จากที่สพปักทงชัย
ก่อเหตุในดอนเมืองเอาไปปักทงชัยก็ต้องรับตัวกลับมาแล้ว

ภาพเมื่อกี้เห็นไหมย่าย่ากับหลานทั้งหมดนะคะ
แล้วก็อาการบาดเจ็บของลูกในดินกับคนที่เจ็บนะฮะ
น้องวัยสี่ขวบตอนนี้ปลอดภัยนะโดนน้ำกรดกระเด็นนะฮะ